ศพของคนตายเนี่ยคุณผู้ชมจู่จะหายไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ช็อกสิครับ ช็อกเลย
ยายบัวไขครับขอเรียกป้าแล้วกัน
อายุห้าสิบเก้าปีแกเลี้ยงวัวก็ต้อนวัวขึ้นไปกิน หญ้าบนเขาเออ
ทีเนี้ยระหว่างไปก็เห็นว่ามีฝูงแมลงวันนะบินเข้าไปใต้ต้นกระบก
ด้วยความสงสัยครับป้าบัวไข่ก็เดินตามไปดูตกใจสิเจอศพผู้หญิง
ผมยาวเลยนะใส่ชุดนักเรียนสภาพเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่ามาแล้ว
พอตกใจทำไงป้าแกวิ่งหนีออกมาเลย
แล้วก็รีบต้อนวัวกลับบ้านจากนั้นให้ลูกเนี่ยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาช่วยหน่อยช่วยแจ้งตำรวจมาดูหน่อย
พอตำรวจพามาดู ศพหายไปนี่คือทางซ้ายเนี่ยลักษณะศพที่ป้าบัวไข
แกเล่าให้ฟังว่าลักษณะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมฮะ
จุดเกิดเหตุคือกลางป่าบนเทือกเขาภูพานครับห่างจากน้ำตกผาลี่ประมาณสักร้อยเมตรในพื้นที่ตำบลมหาชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกคือป้าบัวไข่แกก็ให้ลูกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านพอกลับมาดูพาตำรวจมาดูไม่เจอแล้ว
คาดว่า อันนี้คาดว่านะ คนร้ายน่าจะรู้ตัวว่ามีคนเห็นศพก็เลยเคลื่อนย้ายศพไปที่อื่นครับอ่าอ่าอ่า
นี่จังหวะป้าบัวไข่แกเล่าให้ฟัง ป้าบัวไข่แกสงสัยผู้ชายอยู่สองคน
ที่เจอกลางป่าห่างจากจุดที่ป้าแกเจอศพสักห้าสิบเมตรตอนที่ป้าเนี่ยวิ่งหนีออกมา
แล้ววิ่งสวนกับผู้ชายสวมไอ้โม่งสองคนคนหนึ่งใส่เสื้อลายสก๊อตอีกคนเสื้อดำแขนยาว
กำลังนั่งหักกิ่งไม้กันอยู่ นั่งหักกิ่งไม้หักกิ่งไม้คือจะเอามามากองกองสุ่มๆหรือเปล่า
ไม่แน่ใจคุณผู้ชม แล้วพอพาเจ้าหน้าที่ย้อนกลับมาดู
ไม่เจอทั้งสองคนแล้วครับฟังป้าบัวไข่หน่อยครับ
มีกลิ่นเหม็นแล้วบ่ ยายเข้าไปเบิ่งว่าเบิ่งว่าว่าเป็นผู้ใด มีแล้วมัน ยายก็บ่รู้ยายก็เห็นศพแล้วก็ห้องลูกสาวลูกชายแล้วก็พาจะเปิดเอางัวเล่นเมื่อเลย เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลัง ยี่สิบ นายค้นหาโดยรอบเลยตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง

อีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะ
ระดมกำลังปูพรมค้นหาอีกรอบหนึ่งครับ

คุณผู้ชมก็คิดว่าในข่าวภาคเที่ยงนะครับ